คุณผู้ชมมาดูกันต่อวงการลูกทุ่งกันหน่อยดีกว่านะคะ

พอเบื้องหลังว่างจากงานคอนเสิร์ตกิจกรรมเขาก็เพียบอยู่นะคะ
อาจจะเป็นยังไงกันบ้างนั้นไปติดตามสกู๊ปพิเศษเลยจ้า
คนแรกก็ต้องยกให้เธอคนนี้เลยกระต่ายพันนิพา
ลูกทุ่งสาวอินดี้สุดปังแห่งยุค
บอกเลยว่าหยิบจับอะไรก็ปัง
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่น่าจับตามองแบบสุดค่ะ
นอกจากจะจับไมค์ร้องเพลงมอบความสุขให้แฟนหน้าเวทีแล้ว
เบื้องหน้าที่สวยรู้แต่ใครจะรู้ว่าเบื้องหลังนั้นเธอใช้ชีวิตได้ติดดินมาก
และเมื่อมีวันว่างจากการร้องเพลงเมื่อไหร่เธอจะหากิจกรรมทำอยู่ตลอด
ไม่ว่าจะเป็นการเข้าครัวทำอาหารทำลาบจกข้าวเหนียวแนวถนัด
เมนูสุดฮิตบินซอยจุหมึกช็อตเห็นแล้วกลืนน้ำลายตามเลยล่ะค่ะ
เป็นตะแซ่บอีกหนึ่งสาวสวยเสียงดีการตองทุ่มเงิน
เบื้องหน้าจับไมค์ร้องเพลงเบื้องหลังก็ใช้ชีวิตได้มวลอีหลี
ว่างเมื่อไหร่แล้วก็เธอไม่ทำให้แฟนผิดหวัง
หากิจกรรมทำตามสไตล์สาวบ้านทุ่งไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงเป็ด
เลี้ยงไก่หรือแม้กระทั่งเข้าป่าหาหน่อไม้
แค่นี้ก็มีความสุขแล้วล่ะค่ะ
ขึ้นเวทีเมื่อไหร่ก็จัดเต็มเป็นที่สุด
ทั้งร้องทั้งเต้นชนิดที่ว่าจ้างร้อยเล่นล้าน
และถ้าพูดถึงกิจกรรมวันว่างถ้าไม่ได้ร้องเพลงแล้วแล้วก็
เธอจะกลับบ้านเกิดที่โคราช
ใช้ชีวิตเรียบง่ายเข้าสวนเก็บผักที่ปลูกเอง
เอามาประกอบเป็นอาหารรสแซ่บเพียบเลย
และนอกจากนี้ก็ยังได้เห็นการแต่งกายวันสบาย
แบบไทยบ้านของเธออีกด้วยค่ะ
โอ้ยมีความสุขจริง ในบ้าน
ได้ใช้ชีวิตกับธรรมชาติได้ทิ้งตัวนอนสบายที่ต่างจังหวัด
สูดอากาศให้เต็มปอดแล้วมันสุขใจจริงเลยนะคะ